เหตุการณ์เกิดขึ้นในวงเล่านะครับ
มีทั้งคนไทยคนกัมพูชากินเหล้าอยู่ด้วยกัน

และคนไทยเอาปืนปลอมไปจี้หัวชาวกัมพูชา

จับหัวคนไทยโขกพื้นถนน

คุณผู้ชมส่วนนี้เศษขวดกระจัดกระจายแตกไปหมดเลยนะ
ส่วนนี้คนตายนะฮะเลือดไหลนองเพราะหัวแตกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าอาคารพาณิชย์ท้ายหมู่บ้านชาวฟ้า
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิต
ก็คือนายบุญมาบรมศรีภูอายุสี่สิบเจ็ดปี

ศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่เลือดไหลนองตามพื้น
ใกล้กันพบอาวุธปืนปลอมซึ่งเป็นปืนพลาสติกของเขา

ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นตำรวจและพลเมืองดี

ก็คือนายหยองชาวกัมพูชาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำงานรับจ้างทั่วไปไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ทีนี้พยานพยานเล่าให้ฟังว่านายบุญมาคนตายซึ่งเป็นคนไทยกับนายหยองผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นชาวกัมพูชาจริงๆเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันนะคุณ จากนั้นมีปากเสียงกัน ค่ะ
ไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะฮะแต่ว่าคงคุยอะไรกันไม่ถูกหู
นะในวงเล่านะครับก่อนจะทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกัน
จากนั้นนายบุญมาทุบขวดเหล้าจนแตก
ทีนี้เรื่องมันใหญ่โตบานปลายนะครับ
เพราะนายบุญมาเนี่ยเอาปืนซึ่งตอนนั้นทุกคนในวง
ไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอมนะคิดว่าเป็นปืนจริง
เอาไปจี้หัวของนายหยองชาวกัมพูชา
ทำให้นายหยองก็โมโหและไม่กลัวปืนฮะ
จับหัวนายบุญมาโขกกับพื้นถนนจนนายบุญมาแน่นิ่งไป
ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยครับ
เพราะเห็นว่ามีอาวุธปืนกันอยู่
ถ้ารู้ว่าเป็นปืนปลอมนะก็จะเข้าไปช่วยอาจจะไม่มีคนตายนะครับ
เออนะฮะตำรวจเนี่ยควบคุมตัวนายหยองผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำตัวนายหยองรับสาภาพว่าเป็นคนลงมือจริงนะครับ
แต่บอกแบบนี้บอกว่าถูกผู้ตายทำร้ายก่อน
ด้วยการตบศีรษะแล้วก็เอาปืนจอด
ตอนนั้นก็ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมหรอกนะฮะ
อย่างไรก็ตามก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ เราไปซื้อเบียร์ข้างนอกเขา มามาหูกับผม แล้วผมก็ถามว่าสมมติมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน ก็ตบหัวผมเลยมักมักลงเลยเอาอย่างเดียวไม่ทนไม่ไหว สุดท้าย ไม่ไหว คนเรา อืมอืม อืมชอบเอา
เอาปืนจี้เราเหรอ ครับผมมีปืนไม่รู้ปืนจริงหรือปืนปลอมไม่รู้ เนี่ยปืนจริงปืนปลอมไม่รู้แต่รู้ว่าเออไม่กลัวปืนนะฮะก็เลยจับหัวเขาโขกพื้นจนตายนะครับ ค่ะ